สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

รถพาเรือเก่งนะครับ

เคยสิอยู่ริมคลองอะ คลองบางกุตี
ยนเลย
พายเรือ
รับรับถ่ายรับถ่าย
ดีแล้วได้
กำลังกายเลยเนาะชื่ออะไรเนี่ย

บรรยากาศ
ที่ เป็นหน่วยสารพัด สารพัด ก็ไป

เลย ไม่รู้เลยมาช้อนมาให้ ท่านค่ะ อ๋อ อันนี้ใกล้แล้วค่ะท่าน แล้ว เมืองเนี่ยจะเอาลงมาได้เมื่อไหร่ ใจเย็นนะครับไม่เป็นไรครับใจเย็นระวังมีดครับระวังมีดครับ ระวังมีด ระวังมีดค่ะระวังมีด ค่ะมีดบาดค่ะ ต้องกำแน่นๆนะ
คะทำแน่นๆ แล้วก็ปาดทีเดียวบางๆค่ะ ปึ๊บอย่างนี้ค่ะท่านค่ะ ครับใจเย็นครับ

คมมากค่ะ ค่ะท่าน ค่ะ เออก็บอกใหม่ค่ะท่าน ครับ ที่ไผ่เหรอ อะไรเงี้ยเหรอ
สดค่ะ ค่ะ อ๋อหนึ่ง คืน นะคะ หนึ่งคืน ค่ะ เนี่ยเขาได้กำลังใจจากท่านเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเขาออกน้ำ เต็มกระบอก แน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมแล้ว เมื่อไหร่มันจะได้เยอะขนาดเนี้ย ก็คืนเดียวเหรอโ ถสงสารมันเนาะ เนาะ คืน หนึ่ง เจริญ นะ แข็ง แรงนะลูก ต่อไป
เปิดนิดนึงนะครับ
ที่เราหมักไว้แล้วค่ะท่าน ค่ะแล้วก็เราก็มาผสม

ดินผสม ปลูก ใช่ ดินผสมต่อยอดมาทีถ้าคนต้องการ
อันนี้เสร็จแล้ว

มาต่อยอดจากจากปุ๋ยธรรมดา

ชื่นใจเลย
ไม่ได้
โอ้ก็ได้ครั้งหนึ่งค่ะน้องก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อีกครั้งนึงค่ะ คนรักลุงตู่เยอะไม่กลัว พอแล้วค่ะเดี๋ยวเวลาไม่ทัน ขอบคุณค่ะ